เอาล่ะคุณผู้ชมอย่างที่บอกไปว่าจริงแล้วเนี่ย
คือหลายคนก็อบพยพไปอยู่ในจุดพักพิงชั่วคราวกันใช่ไหมคะ
เรื่องของการป้องกันภัยพิบัติถูกไหม

การป้องกันดูแลระมัดระวังตัวยังไงก็แล้วแต่แต่ว่ามีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งที่เขามีความเชื่อ
เป็นความเชื่อในสมัยโบราณเลยนะคะเขาบอกว่าให้นำสากที่เป็นสากตำพริก
สักกระเบือเนี่ยไปไว้หน้าบ้านเพราะว่ามันจะป้องกันเรื่องของลมพายุได้
คุณสากหน้าตาแบบนี้แต่ว่าอาจจะไม่ต้องผูกผ้าแบบนี้ก็ได้
มันเป็นความเชื่อนะคะของชาวบ้านที่ระโนดสงขลา ใช่ค่ะเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเอาสากเนี่ย อ๋อเหรอ
ไปตั้งไว้ที่หน้าบ้านมันจะป้องกันพายุป้องกันอะไรต่างที่มันไม่ดีเนี่ย
เข้ามาได้ คือมันเป็นเชื่อตามตั้งแต่สมัยโบราณที่เขาสืบทอดกันมา ใช่
แล้วเขาก็เลยเอาสากมาติดมาตั้งไว้ที่หน้าบ้าน
เพื่อที่จะป้องกันพายุโซนร้อนปลาบึกที่เข้ามาในช่วงนี้ด้วย โอ้
แต่จริงคือมันเป็นความเชื่อจริงนะคุณผู้ชมดิฉันเนี่ยเห็นในโซเชียลเนี่ย
เขาแชร์กันเยอะมากเลยครับเรื่องแบบนี้ต้องใช้คำว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่ก็แล้วกัน
ใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะ ถูกต้องแล้วนะคะเพราะว่าแต่ละพื้นที่แต่ละชุมชนนะคะ
เขาก็มีความเชื่อที่แตกต่างกันออกไปนะคะอะไรที่เชื่อทำแล้วไม่ได้เกิดความเสียหาย
เกิดผลกระทบอะไรทำแล้วสบายใจก็ทำไปไม่ได้เสียหายอะไรนะคะ
คือมันเป็นเรื่องราวที่พอเอามาทำแบบนี้แล้วเขาเชื่อว่าจะแก้เคล็ด แก้เคล็ด
ปัดเป่าร้ายกลายเป็นดีอะไรแบบนี้ประมาณนั้นนั่นเองเพราะฉะนั้น